มาดูเหตุอุกอาจทั้งสองเหตุนี้กันเริ่มกันที่ในห้างกันก่อน

ใช่ค่ะเป็นพ่อครัวข้ามอาชีพค่ะ
เป็นพ่อครัวดีไม่ชอบอยากเป็นโจรซะอย่างนั้น
มีเอี๊ยมผ้ากันเปื้อนคล้องไว้เราก็รู้สึกได้ว่าเออนี่น่าจะเป็นพ่อครัวแหละ
เดินผ่านร้านทองปุ๊บอยู่สวมวิญญาณโจรคุณผู้ชมค่ะ
กระโดดข้ามตู้โชว์ทองแล้วก็เข้าไปขโมยทองตั้งห้าสิบห้าบาท
แถมยังปลาหินใส่อีก
ปลาหินนำทางใส่ไปก่อนจนตู้แตก
แล้วจากนั้นกระโดดข้ามเคาน์เตอร์

เขาเลือกด้วยนะเลือกนะทางขวาเส้นเล็กมาทางซ้ายดีกว่าเส้นใหญ่
แล้วพนักงานเป็นผู้หญิงอะค่ะเขาก็กลัวเพราะว่าผู้ชายเขาก็ค่อนข้างร่างใหญ่เหมือนกัน
ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะคว้าเก้าอี้เนี่ยทุบไปที่ท้ายทอยเลย

ตอนนั้นพนักงานก็ไม่กล้าตกใจมาก

จากก้อนหินที่คว่างออกมาหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้คือโจรคนนี้ใช้เวลาชิงทองไปแค่สี่สิบสามวินาทีเองคุณ
น้อยมากแต่ได้ทองไปทั้งหมดห้าสิบห้าบาท
นั่นคือน้ำหนักนะคะไม่ใช่ราคาจำนวน
คุณคูณเข้าไปเลยได้ทองราคาบาทละเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าบาทละสองหมื่นแอบคูณเข้า
คร่าวประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท

เนี่ยคุณแล้วพนักงานดูสิยังต้องเช็ดน้ำตาอยู่เลยตอนตำรวจมาตกใจมาก
เธอนั่งแบบนั่งตัวสั่นด้วยความกลัวจริงนะคะ
นางสิริพรบุญพรมวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะเธอเล่าเลยบอกว่า
นั่งอยู่ในร้านกับพนักงานหญิงอีกคน
คนร้ายใส่เอี๊ยมคนนี้ก็เครื่องก้อนหินเข้ามาดังเปรี้ยง
กระจกตู้โชว์นี่แตกเพล้งเลยค่ะเธอตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วคนร้ายก็กระโดดข้ามตู้โชว์มาแล้วก็คว้าทองไป
เธอบอกว่าเธอทำอะไรไม่ถูกจริงอะค่ะ
ทำได้แค่ยืนมองคนร้ายเนี่ยคว้ากวาดทองเอาไปเรียบตู้เลยนะคะ
คนร้ายก็เอาทองใส่กระเป๋าเอี๊ยมไปไม่พูดอะไรสักคำนะ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอก สี่สิบสาม วินาทีผ่านไป
คนร้ายก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์อีกครั้งเพื่อออกไปแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลย
พอดีพลเมืองดีเดินผ่านมาพอดีเธอเลยรีบตะโกนบอกไปว่า
พี่ช่วยด้วยมันเข้ามาชิงทอง
พลเมืองดีเลยรีบวิ่งตามคนร้ายไปแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เพราะคนร้ายขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่ติดเครื่องรออยู่แล้ว

พนักงานอีกคนตกใจเกือบเป็นลมอะค่ะ
เพื่อนต้องประถมพยาบาลกันอยู่นานทีเดียวนะคะถึงจะมีสติมาให้การได้
ทองที่คนร้ายได้ไปคุณผู้ชมค่ะ
ฟังดีนะเผื่อเขาเอาไปขายต่อหรือไปจำนำนะต้องดูด้วยไม่งั้นคุณรับของโจร

สร้อยข้อมือหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
สร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทยี่สิบเส้น
สร้อยคอหนักสามบาทสิบเส้น
รวมน้ำหนักทั้งหมดคือ ห้าสิบห้า บาท มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเก็บลายนิ้วมือแฝงที่กระจกเคาน์เตอร์ไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เบื้องต้นได้เบาะแสมาว่าคนร้ายหลบหนีไปทางซอยคีตะกวีค่ะ
ตอนนี้เร่งไล่เช็คกล้องวงจรปิดอยู่คิดว่าอีกไม่นานน่าจะได้ตัวนะคะ